ความสูญเสียจากโควิด สิบเก้า นะครับทำให้ครอบครัวนี้สูญเสียผู้เป็นแม่ไป
ส่วนลูกสาวซึ่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ถูกปล่อยทิ้งไว้อยู่ที่บ้านเพียงลำพังนะครับ
คือชาวบ้านในพื้นที่ของชุมชนซอยเรวดีซอยสามที่ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมือง
จังหวัดนนทบุรีเนี่ยก็ร้องเรียนต่อหน่วยงานแล้วก็ร้องเรียนต่อสื่อด้วยนะครับ
บอกว่าช่วยมาดูบ้านนี้หน่อยนะฮะเพราะว่าบ้านนี้มีคนที่กำลังทุกข์ยากเดือดร้อนอยู่นะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบภายในชุมชนเรวดีซอยสามแห่งนี้นะครับ
คนที่ร้องเรียนก็คือคุณป้าพรพันธ์พาณิชสันอายุ หกสิบสี่ ปี
ซึ่งคุณป้าพรพันธ์เป็นเพื่อนบ้านของคุณป้าอีทอายุหกสิบเจ็ดปี
คุณป้าอีทเนี่ยเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ก่อนหน้านั้นได้รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะ
ทีนี้พอถูกนำตัวไปรักษาตัวก็ทิ้งลูกสาวคนเดียวไว้
ทั้งที่คุณป้าอีทท่านก็เป็นห่วงนะ
แต่ว่าท่านป่วยโควิดสิบเก้าท่านก็ต้องไปรับการรักษานะฮะ
ทีนี้พอท่านเสียชีวิตไปแล้วลูกสาววัย สี่สิบเอ็ด ปีที่พิการทางสมองและสายตาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
และชาวบ้านบอกว่าน่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยก็ยังอยู่ที่บ้านพักเพียงลำพังนะครับ
คุณป้าพรพันธ์เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าบ้านของเธอกับบ้านของผู้ตายอยู่ติดกันเลย
ผู้ตายจะพักอาศัยอยู่กับลูกสาวที่พิการมาตั้งแต่เกิดสองคนอยู่กันสองคน
กระทั่งช่วงเย็นผู้ตายได้ออกมาจากห้องแล้วก็บอกว่าเหนื่อยหายใจไม่ออกนะครับ
แล้วก็มาตรวจเพราะว่าผู้ตายติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ทีนี้คุณป้าพรพันธ์เพื่อนบ้านเนี่ยก็รีบโทรศัพท์บอกญาติให้เข้ามาพาตัวของคุณป้าอีทเนี่ยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
กระทั่งช่วงกลางดึกนะครับญาติได้โทรศัพท์มาบอกบอกว่าป้าอีทเสียชีวิตแล้ว
ทีนี้มีการกำชับว่าหมอห้ามเข้าไปในห้องพักของป้าอีท
ซึ่งในห้องพักยังมีลูกสาวพักอาศัยอยู่หนึ่งคนนะคือห้ามเข้าไปโดยเด็ดขาด
เพราะกลัวว่าลูกสาวของป้าอีทเนี่ยก็อาจจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยหรือเปล่านะครับ
คุณป้าพรพันธ์เพื่อนบ้านบอกว่าโอ้โหตัวเธอเองก็ไม่รู้จะทำยังไง
ไม่รู้จะช่วยเหลือกันยังไงนะฮะเพราะว่าตัวของลูกสาวป้าอีทเนี่ยก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
การทางสมองพิการทางสายตาทีนี้ฮะเพื่อนบ้านก็ได้แต่เอาข้าวไปวางไว้ให้น้อง
ก็เชื่อว่าน้องกินเองไม่ได้ เอาน้ำเปล่าไปเติมใส่กระติกไว้หน้าห้องของน้อง
ทีนี้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือน้องอย่างเร่งด่วน
นี่คุณป้าพรพันธ์บอกว่าโอ้โหป้าเนี่ยน้ำตาตกเลยนะคุณนะเห็นชีวิต
ครัวที่สูญเสียจากโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับทีนี้ล่าสุดนะฮะทางด้านของนักสังคมสงเคราะห์ของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ทางปลัดอำเภอเมืองนนทบุรีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองนนทบุรีนะฮะ
เพื่อนำตัวไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
เบื้องต้นก็คาดว่าหญิงสาวรายนี้ก็น่าจะได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า จากแม่ที่เสียชีวิตด้วยนะครับแต่ต้องรอผลการตรวจยืนยันจากทางโรงพยาบาลตอนที่
มารับตัวไปนะคุณนะคือหญิงสาวก็มีอาการผิดปกติอยู่แล้วทางสมองนะครับไม่ยอมสวมใส่เสื้อผ้าเลยมีอาการขัดขืนไม่ยอมออกจากบ้าน

เพราะเธอคงไม่รู้ว่าแม่เสียชีวิตนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ประสานไปยังสพเมืองนนทบุรีเนี่ยนะฮะ
ขอรถควบคุมนักโทษที่ดัดแปลง
เป็นรถรับส่งผู้ป่วยโควิดมารับตัวนะครับ

กลัวเดี๋ยวไปกลางทางกลัวหญิงสาวรายนี้จะกระโดดหนีลงจากรถ
ก็เลยต้องใช้รถลักษณะเหมือนรถควบคุมนักโทษมาดัดแปลงนี่แหละ

ใช่นะครับทีนี้ทางพมนนทบุรีเขาบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
รับทราบข่าวแล้วก็ได้รับแจ้งจากสื่อด้วยนะฮะ
พยายามหาทางช่วยเหลือโดยตลอดนะฮะ
ประสานไปที่สาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็สาธารณสุขเทศบาลนครนนทบุรี
เพื่อหาวิธีในการที่จะพาตัวผู้หญิงคนนี้
ไปรับการรักษาให้ได้นะครับ
ทีนี้ครับทางด้านของเพื่อนบ้านนะคุณ
ป้าพรพันธ์ที่เมื่อกี้ทีมข่าวของเราพูดคุย

แล้วก็คุณป้ารัชนีเหมือนนึกนะฮะ
คุณป้าเนี่ยคุณยกมือไหว้เลยนะ
ยกมือไหว้ทั้งนักข่าวไหว้ทั้งเจ้าหน้าที่
คือดีใจที่มีคนมาช่วยสักทีนึง
ดีใจครับเพราะว่าไม่งั้นชะตาชีวิตของสาววัยสี่สิบเอ็ดปี
ที่เหลืออยู่คนเดียวไม่รู้จะทำยังไง
และอีกอย่างนะคุณป้ารัชนีกับคุณป้าพรพันธ์บอกว่าไงรู้ไหมฮะ
บอกว่าเนี่ยวิญญาณของผู้ตายวิญญาณของป้าอีท
จะได้ไม่ห่วงลูก เพราะป้าอีทเนี่ยรักลูกสาวมาก
ดูแลลูกสาวมาโดยตลอดวิญญาณจะได้ไม่ต้องห่วงนะครับ
ให้แม่เขาไปสบายซะนะฮะต้องขอขอบคุณทุกคนจริงที่มาช่วย
คุณป้ารัชนียกมือไหว้ปลกเลยนะคุณนะ นี่แหละครับ
ยังมีอีกอาจจะหลายเคสหลายกรณีนะคุณนะที่มีคนติดอยู่ที่บ้านแบบนี้นะครับ
ก็แจ้งมาได้ทั้งทางไทยรัฐด้วยแล้วก็แจ้งเข้าไปหน่วยงานต่างด้วยนะฮะ ค่ะ